อยู่ที่แผงขายปลาหมึกปกติที่เราใช้รับประทานกัน
เรื่องนี้หลายคนก็เป็นกังวลกันว่าจะมีใครซื้อติดไป

รวมถึงไม่หายไปเมื่อโดนความร้อนด้วย
เรื่องนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ยังยืนยันอยู่นะคะว่าตอนนี้
และโฆษกระทรวงสาธารณสุขออกมาเปิดเผยค่ะว่า
หลังจากที่โลกออนไลน์แชร์ภาพนี้ออกไปว่า
เบื้องต้นสาธารณสุขก็เข้าไปตรวจสอบแผงอาหารทะเลทุก

ก็ยังไม่พบอาหารทะเลที่มีพิษแต่อย่างใดค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขเองก็ให้ความรู้นะคะว่า

ก็เลยไม่พบรายงานว่ามีบุคคลที่รับประทานเข้าไปแล้วเกิดอันตรายหรือเปล่า
ต่อมพิษของปลาหมึกชนิดนี้อยู่ที่ปาก

เพราะฉะนั้นจะโดนพิษได้ก็คือต่อเมื่อถูกมันกัด
ไม่ใช่แค่โดนตัวของปลาหมึก เท่านั้น อืม ค่ะ
ไม่สลายไปเมื่อถูกความร้อนนะคะ
ต่อให้ต้มจนสุกแค่ไหนก็ตามพิษก็ยังคงอยู่
แล้วก็เสี่ยงที่จะเกิดอันตรายด้วย
พิษของหมึกชนิดนี้เนี่ยจะออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท
จะทำให้มีอาการคล้ายกับเป็นอมภาษณ์

เพราะว่ากล้ามเนื้อกระบังลมแล้วก็หน้าอกไม่ทำงานค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่โชคร้ายจริง
ดันไปโดนมันกัดเข้าลงไปเล่นน้ำหรือว่าลงไปหาปลา

วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ

และรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเพื่อใช้เครื่องช่วยหายใจทันทีค่ะ
ถ้าช่วยชีวิตเป็นผล ผู้ป่วยก็จะฟื้นเป็นปกติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ว่าล่าสุดยังไม่มีรายงานว่ามีคนถูกปลาหมึกชนิดนี้กัดในประเทศไทยนะคะ
ซึ่งกรมประมงก็ห้ามนำเข้าหมึกบลูริงเป็นสัตว์เลี้ยงมาระยะหนึ่งแล้วด้วย
ก็มีบางคนไงที่ชอบเลี้ยงสัตว์ที่อันตราย
อันตรายอย่างเช่นแมงมุมทารันทูราที่ว่าเป็นแมงมุมพิษร้าย
ก็มีบางคนที่อยากจะเลี้ยงของแปลกๆเลี้ยงสัตว์แปลกๆก็เอามาระวังด้วย ใช่ค่ะ